กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล
ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายธารหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น
ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็ญ
ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี
วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี
ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทสแนปเปอร์จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็แอมนึงสัมผัสแหวะสร้างความยอมแรงของผู้ที่ผู้ชม
ผู้เจอสีแดงของผู้ที่ผู้ชมและทำให้ผู้ได้ผูลมันสนุก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอยพิษณุนิ่มสกุลครับ

และนี่คือรายการเกมโชว์ที่คุณจะต้องสั่นไปทั้งตัวเลย

จับไปอีกแล้วพ่อจ๋าม่าย่า

และคุณจะต้องมีความชำนาญในด้านการทรงตัวด้วยนะฮะ

แล้ววันนี้ครับทั้งสองทีมจะต้องมาร่วมเปิดศึกท้าชนเครื่องเล่นของเรา

วันนี้ ผมพาภรรยาผมมา

แฟนผมเนี่ยนะฮะเขาเป็นน้องของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เป็นน้องของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง

พี่ฮายอาภาพร

นั่นลุงผม

เห็นเล่นเกมใส่ได้ไหม

แต่โหเมื่อกี้ดูแต่ละเกมมาคิดว่าต้องถอดแล้วล่ะ

บ้าได้เหรอ ได้เหรอแต่งงานแล้วนะเราอะแต่งงาน

ครูบอล

ครูบอยครูบอย สวัสดีครับพี่ฮาย สวัสดีค่ะ

นี่คือคนที่คิดท่าเต้น

น้องสาวก็คือเขาคู่คู่หูกัน
คู่หู กัน เวลาเต้นเขาจะต้องเต้นคู่กันเพราะว่า
คนอื่นคงเอาไม่อยู่อีนี่มันกินมาเต้น

เห็นเกมแล้วอยากมาเล่นเพราะวันนั้นคุยกับบอลว่า

ยินดีเลยเพราะว่าเกมน่าเล่นมาก

มีตกน้ำแต่ไม่ได้เอากางเกงในมาเปลี่ยนทำไงดี

สิ จะบ้าเหรอ

ว่า นักร้องสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว

ยิ่งยงยอดบัวงาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โมเฮยสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจรอสบายบางพวงครุกครุกเนี่ยกัน

บายเด้อบาทขมาดเองหมดโอ้เจียรอนักยังไงเองแบบแบบ
พี่ครับของเราออกในประเทศไทยนะฮะ นะฮะ

เอ อี ซี รู้จักด้วย

ชื่ออนุวัฒน์ สาราจ๋าน้องชายพี่ยิ่งยงเมื่อก่อนออกอัลบั้ม สาราจ๋า ทุกวันนี้ยังไม่เข้าบ้านยังอยู่ศาลาอยู่เลย อ่า สาราจ๋า เออทั้งสองทีมนี้แต่สนิทกันด้วย มากค่ะ
จะยอมกันไหมฮะวันนี้ เพราะมีเงินรางวัลมา อุ้ย เกมคือเก

ครับผม กติกาวันนี้นะครับก็คือว่าเราจะแบ่งการแข่งขันเป็นสองรอบนะครับ
รอบแรกทีมไหนได้คะแนนมากที่สุดฮะรับไปเลย หมื่น บาทนะครับ

ทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดรับไปเลยอีก สองหมื่น บาท ครับผม

ทีมไหนที่มีคะแนนมากที่สุดมีโอกาสที่จะเข้าไปรอบโบนัสคูณสองครับ
กติกาในการแข่งขันเกมสถานบั้นท้าย
ผู้แข่งขันจะต้องอยู่บนแท่นให้ได้นานที่สุด

ทีมไหนได้คะแนนสูงสุดในรอบนี้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
ทีมที่จะเลือกหมวดคำถามก่อนนะฮะ
อยู่ที่ไฮครับผมนะฮะหนึ่งสองสาม

ได้หมวดของใช้

พี่ยิ่งยงเลือกหมวดเลยดีกว่า

สี่ หมายเลขสี่คือหมวด

เปิดศึกเครื่องเล่นสถานบั้นท้าย
ทีมไฮอาภาพรได้หมวดของใช้
ทีมยิ่งยงยอดบัวงาม
ได้หมวดหนังฮอลลีวูด

เดี๋ยวถ้าตกลงไปแล้ว
โอ ย แบตห้ นีบดีๆ หนีบ

อะนี่เวลาขึ้นพยายามอย่านิ่ง
เอาไม่เชื่อลองขึ้นเนี่ยลองขึ้นดิขึ้นแล้วก็ทำแบบพี่

ในบ้านนอกบ้านทุกอย่างที่เป็นของใช้เราจะมาถามคุณ

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ตู้เย็นคือตู้ที่ให้ความเย็นตอบ

ปากกาหมึกซึมใช้แล้วไม่มีความสุขตอบ

ยางลบเอาไปทำสงครามได้ตอบ

รู้
จุ๊บ จุ๊บ

มันตอบยากขนาดนั้นเลยหรือครับคุณแหวน

ตอนแรกก็ยังพอมีพอเครื่องมันกระแทกหน่อย
ก็ตกใจก้นลอยริบริ้วผิวสวัยร่วงลงมากองที่พื้นแบบหมดสภาพนักศึกษา

ยังไงฮะตู้เย็นคือตู้ที่ให้ความเย็น
ผิดตู้เย็นคือตู้ทำความเย็น
ส่วนใหญ่เอาไว้เพื่อป้องกันอาหารเน่าเสียนะฮะ ถูกต้อง

แต่ปากกาหมึกซึมใช้แล้วไม่มีความสุข
ครับผม อันนี้ตอบผิดได้คะแนนไปนะฮะไม่ใช่ซึมแบบนั้นนั่นมันซึมเศร้านะฮะ อืม

คุณก็ตอบว่าถูกอันนี้ก็ได้คะแนน ใช่

สองคะแนน
ทีมคุณฮายนำไปก่อนสองคะแนนแจ๋วแหววไปเลยครับ

เคยขึ้นเครื่องเล่นอะไรแบบนี้เคยไปสวนสนุกไหมฮะ

เคยไปดรีมเวิลด์งั้น อันนี้ก็ สบายสบายเลยดิเขาให้เข้าเหรอ

หมวดหนังฮอลลีวูดทำไมเหงื่อแตกทำไมพี่

เสียวเหรอเฮ้ยยะ พร้อมไหมน้องพี

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

ผู้กำกับหนังเรื่องไททานิกชื่อเจมส์คาราเมลตอบ

คนร้องเพลงประกอบหนังไททานิกชื่อ ซีรีนนีออนตอบ

เรือไททานิกมีปล่องเชื้อเพลิงที่ใช้งานได้ทั้งหมดสี่ปล่องตอบ

ในหนังตอนเรือไททานิกโอ้โห
นิ่งสงบไม่กระโตกกระตากมากครับ
ตอบได้สุขุมลุ่มลึกแต่มาเสียจังหวะ
เครื่องกระแทกกระทันตกลงมา
อีกนิดเดียวเองครับอีกนิดเดียว
งั้นจะตอบได้เป็นสิบข้อแล้ว
โทษโทษลืมไปเขามีแค่ห้าข้อไอ้บ้า

ผู้กำกับหนังเรื่องไททานิกชื่อเจมส์คาราเมล

คนร้องเพลงประกอบหนังไททานิกชื่อเซรีนีออน

ทำไปได้สองข้อสองคะแนนครับ
ทั้งสองทีมสงสัยจะไม่หิว

ริงๆทีมคุณยิ่งยงทำไปได้สองคะแนนเช่นกัน

ครูบอย ครูบอยเนี่ยเป็นแดนเซอร์อยู่แล้วด้วย

ครูบอยยังมีโอกาสได้ออกแบบท่าเต้น

ออกแล้วฮะ ออกให้ใครครับ ออกให้คุณนายครับ

สิคะ เป็นอะไร

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

เมื่อวานฝนตกวันนี้เราไม่ควรพกร่ม

กรรไกรตัดเล็บใช้ตัดเล็บได้อย่างเดียวตอบ

ถ้าอากาศร้อนจัดเราควรแก้ผ้าอาบน้ำ
กระดานดำสีเขียวตอบ

ครูบอย ผิดอะไร

ผมเห็นครูแล้วผมนี่เกร็งก้นเลยครับ
ดูกูเกร็งแล้วก็แข็งไปทั้งตัว
สมาธิในการตอบนี่กระเจิดกระเจิงไปหมดเลยครับโอ้ย

ดูดูดูนี่คิดแล้วเลยครับครู

สุดท้ายคุณก็เกรงต่อความรุนแรง

ทันแรดแทดแถลงมาหน้าจิ้มลูกบอล
รัดไปเลยครับครูบอย
โอเคนะครับครู ทำไมฮะ รู้ได้ไงอะ ไม่โอเคเลย ผิดผิดก็ถูกตอบผิดหมดเลยอะ
เมื่อวานฝนตกวันนี้เราไม่ควรพกร่ม ครูตอบว่าถูกผิดสิครับเมื่อวานฝนตก อืม
วันนี้เราก็ควรจะเตรียมไว้ เออนะฮะไม่ได้คะแนนนะฮะเออไม่เตรียมตัวไง
กรรไกรตัดเล็บใช้ตัดเล็บได้อย่างเดียว มันมันก็ผิดใช้ตัดอย่างอื่น ก็ได้ สารพัด เออนะฮะใช้ตะไบเล็บก็ได้
เออกรรไกรตัดเล็บอะอากาศร้อนจัดเราควรแก้ผ้าอาบน้ำไปตอบว่าผิด
ทำไมอะอาจารย์ บอยเวลาอาจารย์อะแก้ผ้าหรือว่าใส่เสื้อผ้าอาบน้ำทำไมก็
เวลาอาบน้ำอะ ก็แก้นะ เออ ก็แก้ไง มันไม่ได้ยินอะไรหูอื้อ
ไม่มันมันหนีบมัวแต่หนีบไงแบบว่าหนีบเยอะไปหน่อยเนี่ยลืม
ทำไม่ได้สักข้อนะฮะเอาไปศูนย์คะแนน ครับ เชิญ
ทีมคุณไฮนิ่งๆเงียบๆซึมๆคะแนนเท่าเดิมสองคะแนน
พี่ยิ่งยง ทำให้ได้เยอะๆนะครับครับ ครับผม

ฮอลลีวูด พร้อมนะครับ พร้อมนะฮะ อย่ามือจับบอกครับ

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

โรสนางเอกเรื่องไททานิกร้องเพลงก้อนหินก้อนนั้น

ดาราที่รับบทเป็นแจ็คดอสัน
ชื่อลีโอนาร์โด ดาวินชี

พี่ยิ่งยงครับผมเพิ่งรู้วันนี้นี่เองครับพี่
ว่าช่วงตัวของพี่นี่

โอ้ยสั้นแล้วยังไม่เกิดประโยชน์อีก
โอ้โหเครื่องกระแทกนิดเดียว

ลงมานั่งเล่นลูกบอลเฉยเลยโอ้ย
แนะนำครับแนะนำผมขอแนะนำครับพี่

นมเยอะๆ นอนไวๆ

โทษนะตะกี้ตอนลงเหมือนเหมือนเขียดตะปาดโดนลงมา

เขาตอบว่า ผิด นะฮะ ใช่ครับ

ทีมคุณยิ่งยงทำเพิ่มมาได้อีกหนึ่ง
รวมเป็นสามคะแนน

เกมแบบนี้ปกติพี่ไม่เล่นหรอกฮะ แม่แม่

เราให้พี่จับลูกบอลได้แต่ห้ามจับเก้าอี้นะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

จานดาวแท้ราคาจะแพงกว่าจานดาวเทียม

แอร์กี่คือแอร์เก่าตอบ ถูก
ถุงยางอนามัยเอาได้ที่อนามัย

คุณพี่ฮายครับคุณพี่ฮาย
ผมไม่รู้เลยว่าจะมองลูกบอลหรือมองอะไรดี

แต่ชอบพี่ที่ตอบอยู่ดีๆ

รู้สึกตัวอีกทีพี่ก็ตกลงมา

ผมนี่กำลังมองลูกบอลพี่เพลินๆเลย

ไหนบอกว่าลงท่าดิลงท่าเมื่อกี้เลย ท่าเดียวกันแต่เขาไม่เป็น

Back อย่างดีฮะ ใช่คือแรงโน้มถ่วงดี

มันสั่นหรือมันสั้นดูให้ดี มันสั่น
ถึงของที่

ถูก นะฮะแต่แอร์อยู่บนเครื่องบินเนี่ย ใช่
ตอบว่าถูก อ่าถูกฮะแอร์อยู่ ถูก เอาถูกเหรอ
คือแอร์เก่า นั่นมั่ นคำผวน ไม่ใช อ๋อเหรอ พี่ฮายไง แอร์กี่ก็อีแก่

เออใช่มันเป็นคำ ผวนอะ บอยบอยปล่อยปล่อย
ตู้เย็นตู้เย็นขึ้นในพี่ดาวแล้ว อย่ายุ่งของพี่ โอ้โห

ข้อหนึ่งคะแนนครับ

โอ้โหอีกฝั่งคงหนักใจแย่
เพราะทีมคุณฮายทำคะแนนรวมไปได้สามคะแนน
น้องการครับผม นะฮะหมวดหนังฮอลลีวูด นะครับ ครับผม ครับ
พี่ไฮ มีอะไรจะพูดเขาไหม จ๊ะ

ตกเร็วๆลูก หนีบดีๆหนีบดีๆเมื่อกี้นี่ขาในยังสั่นอยู่เลย

อะถ้าพร้อมแล้วเปิดศึกวันทรงตัว

หนังเรื่องสไปเดอร์แมนพระเอกแปลงร่างเป็นแมงมุมได้ตอบ

แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา

ถ้า แมงมุม มีไลน์สามารถแชทคุยกับแมงมุมได้ตอบ โอ้ ยตายตายผิดครับ
อ่าเย้
เฉียบสุดติ่งกระดิ่งหางูไปเลยครับคุณการ
โอ้โหมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยม
ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอด โอ้ยดูดูสภาพ
แต่ก็รอดมาได้แล้วยังอยู่ได้ถึงคำถาม
ข้อสุดท้ายสุดติ่งจริงๆครับคุณการ
ซีดีผีคือซีดีที่มีหนังผีผิด
ตอบผิดครับ เออสิริผีคืออะไร
ซีดีเถื่อนครับ อ่ามันผิดกฎหมาย

สไปเดอร์แมนพระเอกแปลงร่างเป็นแมงมุมได้

แมงมุมตัวที่กัดพระเอกเป็นแมงมุมลาย
ผมไลน์ผิดครับ ผิดเหรอ?
ถูก ฮะ จำไม่ได้เลยครับพี่ตอน
ถูกแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
เป็นเพลงประกอบหนังเรื่อง Spider-Man

แล้วถ้าแมงมุมมีไลน์เราสามารถแชทคุยกับแมงมุมได้

ได้ไปสามข้อสามคะแนน
ทีมคุณฮายทำไปได้สามคะแนน
ส่วนทีมคุณยิ่งยงทำไปได้หกคะแนน

ท

ครับผม ไม่เป็นไร จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวเกมหน้ายังสามารถแก้ตัวได้